ท่านผู้ชมครับมาว่ากันด้วยเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ที่โอ้โหคนไทยพูดถึงกันทั้งประเทศภายในช่วงข้ามคืน
ใช่ค่ะ นะฮะชายคนนี้นะครับ
ที่เพจแหม่มโพดำนะฮะอ่า
ได้เปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้แล้วก็ขยายต่อกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
เดี๋ยวย้อนไปดูเพจแหม่มโพดำก่อนนะเพจแหม่มโพดำเมื่อสักครู่นี้นะที่เขาโพสต์ต้นทางเลยนะนิ่งไว้หน่อยนะ
บอกว่ามีนักข่าวคนไหนสนใจทำข่าวคนสนิทผู้ติดตามรัฐมนตรีเฉาท่านหนึ่ง
ทีนี้ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้มันส่งผลกระทบกับความรู้สึกของคนไทย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เรื่องของหน้ากากอนามัยถูกพูดถึงเยอะในหลายแง่มุม
หาซื้อยาก ไม่ได้คุณภาพ ราคาแพง บุคลากรทางการแพทย์ยังมีไม่พอใช้เลย
แล้วท่านดูตัวเลขประกอบเนี่ยที่มุมข้างล่างหน้าจอของท่านเนี่ยฮะ
ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ยนะห้าสิบแล้วใช่ไหมที่รักษาหายกลับบ้านแล้วก็มีเสียชีวิตไปหนึ่ง
ไม่รวมทั่วโลกแปดสิบกว่าประเทศตัวเลขผู้ติดเชื้อแสนแสนเกือบหนึ่งหมื่นคน
ตายอีก สามสี่ พันคนนะครับแต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ภาพ แล้วก็ข้อความและคลิปอะไรต่างๆออกมาภายใต้เพจ เฟซบุ๊ก ของเขา

ในภาพในช่วงเวลาต่างก็ไปอ้าง การมีสายสัมพันธ์โยงใย
กับผู้ติดตามรัฐมนตรีก็มีนักการเมืองระดับเลขาธิการพักก็มี
ดาราที่มีชื่อเสียงก็มีหรืองานเลี้ยงรุ่นของตำรวจตำรวจอีก
เหมือนกับว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบมีคนใหญ่คนโต
แล้วก็กว้านซื้อหน้ากากอนามัยแล้วก็มีกักตุนเอาไว้เยอะแยะไปหมด
เป็นล้านล้านชิ้นเพื่อจะส่งออกไปต่างประเทศมีความร่ำรวยเหลือเกิน
ในช่วงเวลาที่คนไทยก็ลำบากเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัย
อย่างเจ็ดกุมภาพันธ์โพสต์บอกว่ามีสต๊อกเป็นจำนวนมาก
แปดกุมภาพันธ์ลงภาพบุคคลต่างๆเป็นภาพหมู่ที่มีเลขาตัวแทนรัฐบาลจีน
ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ละลึกอันนี้เขาอ้างนะ
กุมภาพันธ์โพสต์ภาพสมุดบัญชีธนาคารพร้อมข้อความ
วันนี้มีสินค้าสองร้อยล้านชิ้นราคาดี
ใครสนใจติดต่อได้ที่บอย
ก็คือนายสอนสุวีเนี่ยแหละสองร้อยล้านชิ้น

นี่ฮะวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะฮะ
โพสต์ภาพคู่กับนายพิตินันรักเอียด
ซึ่งเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

ก็เป็นอดีตผู้สมัครสอสอเขตหก
สุราชธานีของพักพลังประชารัฐ

นั่งคุยธุรกิจหน้ากากอนามัยกับพี่น้องอยากสั่งอะไรสั่งมาเดี๋ยวเราหาให้
แล้วยังไปโชว์ภาพบัตรผ่านเข้าออกรัฐสภา ของผู้ติดตามรัฐมนตรี
ก็คือนายพิตินันเนี่ยเป็นผู้ติดตามของรัฐมนตรีธรรมนัฐ
ใกล้ชิดกับบุคคลระดับติดตามรัฐมนตรีจริงนี่นะฮะ จนต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ได้ลงภาพหน้ากากอนามัยอีกหลายกล่องพร้อมกับบอกว่าสินค้ามีห้าล้านชิ้น
ราคาเบาจับต้องได้ราคาสิบสี่บาทต่อชิ้นใช้ในโรงพยาบาลทางการแพทย์
ขายทีละหนึ่งล้านชิ้น แล้วก็โชว์การเงินหรือว่าพาในทุนจีนมาซื้อด้วย
แฮชแท็กทำงานเป็นทีม คนไทยจะหาสักชิ้นยังลำบาก
ไอ้นี่มีเป็นล้าน โพสต์ภาพกล่องแบบเนี้ยนะฮะอ่าเดี๋ยวคำให้การของเขาเนี่ย ค่ะ
ค่อยมาเปรียบเทียบกับภาพที่เขาโพสต์ว่าท่านคิดว่าจะจริงไม่จริงอย่างไร
ฟังได้ไม่ได้อย่างไร เราลองคิดราคาตามที่ในบอยสอนสุวีได้โพสต์ต่างๆนานานะครับ
เท่ากับว่าถ้าที่เขามีในสต๊อกของเขาอยู่เนี่ยที่เขากักตุนอะไรไว้ได้เนี่ย
แล้วไปขายหมดตามราคาชิ้นที่เขาประกาศเอาไว้นะ จะได้เงินไปทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบล้านบาท
วันที่สองมีนาคมยังลงรูปอยู่กับนายพิตินันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ

แล้วก็บอกว่าดีใจที่มีพี่คอยห่วงน้อง
มีนาคม เมื่อมีการถูกเปิดเผยถูกแฉออกมา
ว่ามีคนติดตามรัฐมนตรีกักตุนหน้ากากอนามัย
นายสอนสุวีก็เลยออกมาโพสต์ขอโทษ
ไปยังนายพิตินันนะบอกว่าต้องกราบขอโทษพี่เทพที่ลงรูปพี่ไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
จนทำให้เดือดร้อนคือนายพิตินันเนี่ยเขาชื่อเล่นชื่อเทพ
ทีนี้ค่ะจากโพสต์ต่างเหล่านี้ก็ต้องมีการขยายผลเพิ่มเติม
เช่น บุคคลสำคัญที่ในบอยไปถ่ายรูปด้วย เขารู้จักกันขนาดไหน เขาเกี่ยวข้องกันยังไง ครับ
หน้ากากอนามัยที่โพสต์มีเยอะขนาดนั้นจริงไหมเนี่ย
ต้องมีการขยายผลค่ะคือตำรวจก็เลยไปตรวจคนที่บ้านนะคะ
ในพื้นที่ของหนองปลือที่ชนบุรี
แล้วก็นำตัวไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรภาคสอง
นักข่าวก็ตามไป ทางตำรวจก็พาขึ้นรถบอกว่าจะไปห้องน้ำ
แต่พามากรุงเทพพามาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นายสอนสุวีเนี่ย เสียบอยคนนี้นี่ค่ะ เขาบอกว่าคลิป ที่เห็นที่โพสต์ในโลกโซเชียลอะ
ที่เราให้คุณผู้ชมดูไปเมื่อกี้ เป็นคลิปเก่า ครับถ่ายไว้นานแล้วเป็นเดือนแล้ว
คลิปเนี้ยค่ะเขาบอกเป็นคลิปเก่า ถ่ายไว้ตั้งแต่โอ้ยหน้ากากอนามัยยังไม่ขาดแคลน ครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีการควบคุมเป็นสินค้าควบคุมของหน้ากากอนามัย
ว่าใครกักตุลใครขายเกินราคาจะมีโทษทั้งจำทั้งปรับ
เขาบอกตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายควบคุม

เขาบอกว่าเขาอ้างแบบนี้นะ
เขาอ้างว่าเขาเป็นในหน้าเป็นเหมือนพ่อค้าคนกลางอะ

เขาก็เลยอยากสร้างความเชื่อมั่นในการซื้อขายหน้ากากอนามัย
ก็เลยตระเวนไปถ่ายรูป เพื่อสร้างภาพลักษณ์ เพื่อโฆษณา
เพื่อเอารูปมาโชว์ลูกค้าให้มั่นใจว่ามีสินค้าอยู่เยอะจริง
จัดหาให้ได้จริงเป็นวิธีการของในหน้าหรือพ่อค้าคนกลาง
สร้างความเชื่อถือให้กับตัวเองแม้ไม่มีสินค้าอยู่จริงก็ตาม
เขาอ้างประมาณว่าเขาโพสต์เชิญชวนให้คนมาซื้อหน้ากากอนามัย
เขาก็เลยอ้างว่ามีเยอะ ถ้ามีคนมาซื้อเขาถึงไปหามาให้
ไม่ได้มีอยู่ในมือไม่ได้มีหน้ากากอนามัยอยู่ที่ตัว
เขาอ้างแบบนี้นะคะครับเขาบอกว่าพอมีการปล่อยคลิป
ก็ไม่ได้มีลูกค้าติดต่อซื้อเขาก็ยืนยันเลยว่าไม่ได้มีหน้ากากอนามัยมากถึงสองร้อยล้านชิ้น
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครทำหน้าที่อะไร แต่เห็นว่าเขามี
มาตร เขาแต่งตัวเท่ดี เลยเข้าไปขอถ่ายรูป อ้างแบบนี้นะคะ บอก ครับ
ไปขอถ่ายรูปคู่เพื่อมาสร้างความน่าเชื่อถือในการขาย
สินค้า ยอมรับว่ามีการคุยกันกับผู้ชายคนนี้เรื่องหน้ากากอนามัยแต่ไม่ได้มีการซื้อขายกันตอนนี้สำนึกผิดขอโทษทุกคนทำไปเพราะเป็นในหน้าอยากสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองเท่านั้น
คือให้ผมไปสาบานวัดพระแก้วอะไรก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้
ผมไม่เคยเห็นสินค้าอะไรแบบแบบนี้เลยนะครับ
จะอะไรก็แล้วแต่ครับนะฮะที่ผมทำลงไปนะครับ
ผมก็ไม่ได้มีเจตนากับสังคมเลยนะครับนะฮะ
ผมไม่เคยมีสินค้าสองร้อยล้านชิ้นสามร้อยล้านชิ้นหรือพันล้านชิ้น
ผมไม่รู้ว่าสินค้าอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ตัวเล็กๆทุกคนสามารถตรวจสอบการบัญชีผมได้
ผมขอยืนยันนะครับนะฮะว่าไม่มีครับนะครับผมยังไม่เคยเห็นสินค้า
แล้วผมก็เป็นแค่นายหน้าคนหนึ่งที่ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ผมเคยเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับอยู่พัทยานะครับ
เศรษฐกิจตกต่ำมากพี่นะครับ
ผมต้องผ่อนบ้านผ่อนรถลูกเรียนครับพี่ผมหาเงินนะฮะ
แล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะครับ
ผมก็เลยมาเป็นนายหน้าครับบางทีผมขายสินค้าไม่ได้

เขาเป็นใครครับ เขาเป็นตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี

ผมไม่ทราบว่าเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีครับนะฮะนะครับ
รู้จักกันนานไหมครับ ผมไป
ไปที่โรงแรมนะครับแล้วก็ผมไปหาน้องชายผม
แค่นั้นเองครับแล้วก็ไปเจอท่านนั่งแล้วผมก็เข้าไปสวัสดีครับ
นี่ครับผมผมผมเห็นบัตรครับผมเขาจะติดบัตรอย่างนี้ครับ
ผมก็ไปหาท่านไปนอบน้อมท่านแล้วก็ไปนั่งท่านก็นั่งอด
ออบไหล่ผมนั่งบอยกินวงกินวาย
แล้วก็ถูกคุยเรื่องการ อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบัน
เรื่องว่าตอนนี้คนติดชงติดเชื้อมันเยอะนะอะไรประมาณนี้
ในบอยท้าให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินเขาตรวจสอบแน่นะคะ

คือที่คุณบอกว่าคุณเป็นในหน้าเนี่ยคือในหน้าอะไร
ในช่วงเวลาที่หน้ากากอนามัย แทบไม่ถึงมือผู้คนไม่ถึงมือหมอพยาบาลร้านขายยา

ตอนนี้เขารู้แล้วด้วยว่าเส้นทางการเงินโอนไปที่ธนาคารธนาคารหนึ่งมีบัญชีบัญชีหนึ่งของในบอยเนี่ย
คือรัฐบาลก็ต้องไปตรวจสอบนะตำรวจก็ต้องไปไล่เอาผิดให้ได้
นะฮะว่าจะมีในบอยหรือจะมีในหน้าอีกสักกี่คนในช่วงเวลาแบบนี้ต้องมีในหน้าเหรอ
ใช่ไหมคือมีในหน้านี่คือมันแบบโอ้โหต้องซื้อขายที่ดินมันขายออกยากเหลือเกิน
คอนโดไม่ได้ขายคอนโดไม่ออกต้องหาในหน้ามาดำเนินการให้เรา
หน้ากากอนามัยต้องมีในหน้า แล้วผมก็เห็นเขาโพสต์กันตามเฟซบุ๊กกันมานานพอสมควรนะคุณเขียนมาสอน

ใช่ไหมใครมีหน้ากากเป็นล้านไม่ใช่แค่ในบอยคนเดียวนะ
คนอื่นต้องการหน้ากากอนามัยหนึ่งล้านชิ้นอะไรล้านชิ้นเนี่ย
ตรงนี้รัฐบาลต้องไปจัดการให้ได้

แล้วที่ในบอยสอนสุวีบอกว่าผมไม่รู้เรื่องหรอก
ผมเป็นแค่ในหน้าผมก็ไปโพสต์เพื่อจะหาสร้างชื่อเสียงความน่าเชื่อถือให้ตัวเองเนี่ย แล้วไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ที่ไหน อ่าถ้าเกิดว่าจะเป็นโกดังที่ถูกต้องบริษัทที่ทำอย่างถูกต้องเขาจะเดือดร้อน ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบ
แล้วให้บริษัทเหล่านี้ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากนายบอย
ว่าคุณมาโพสต์อย่างเงี้ยทำให้ผมเสียหายเลยเนี่ย
ความจริงของผมเนี่ยเป็นของถูกต้องทุกอย่างไม่ได้กักตุล
เพราะในบอยไปถ่ายคลิปเขาแบบนี้ในบอยจะบอกผมไม่เคยเห็นสักชิ้น
บอกได้ยังไงก็เนี่ยก็คุณเห็นอยู่คุณจะบอกไม่เห็นสักชิ้นได้ยังไง
คือในบอยจะอ้างอะไรก็ได้คุณภาคภูมิถูกจับก็ปฏิเสธไงแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่
แต่ตำรวจและเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาไล่ตรวจสอบหมดค่ะ
เขาไล่หาหมดค่ะไอ้ภาพนี้คุณถ่ายที่ไหน
คุณไปเปิดบัญชีธนาคารคุณมีบัญชีธนาคารอะไรบ้าง
โอนเงินให้คุณบ้างคุณมีเส้นทางการเงินเท่าไหร่ยังไงเชื่อมโยงไปถึงใคร
ตำรวจบอกแล้วนะคะโอ้โหตรวจสอบให้หมดนะคะ
ไม่ต้องห่วงว่าโอนแค่ปอทเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
โพสต์ข้อความอันเป็นเท็จกล่าวอ้างอันเป็นเท็จเนี่ย
มันไม่ใช่แค่นี้หรอกค่ะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้โดนแน่อันนี้มันเห็นชัด
แต่อย่างอื่นเขาขยายผลเพิ่มเนี่ยเขาไปไล่ดูหกจุดนะคะ
แต่อาจจะยังไม่ได้ตั้งข้อหาณวันนี้แต่ในบอยไม่ต้องห่วง
ตำรวจบอกแล้วไม่ต้องห่วงเขาตรวจสอบหมด
แล้วใครที่ทำตัวเป็นในหน้าซื้อขายหน้ากากอนามัยเนี่ยนะ
ขอบอกไว้เลยว่าไม่ต้องมามีในหน้าช่วงนี้ประเทศไทยไม่ต้องการในหน้า
สำหรับคนกลางพ่อค้าคนกลางซื้อขายหน้ากากอนามัยฮะ
เพราะว่าจะถึงมือยังไม่ถึงเลยฮะ ถ้าคุณเป็นในหน้าเดี๋ยวคุณก็โดนแบบในบอยค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ครับ อ่า เมื่อช่วงเย็นนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจไปตรวจค้นบ้านของในบอยอีกครั้งนะฮะ ไปค้นรอบสองแล้วนะครับ
ซึ่งอยู่ที่พื้นที่ชนบุรีนะครับ พบว่าที่บ้านก็มีแฟนสาวชื่อแป้ง
อายุสามสิบเก้าอยู่นะครับอ่าก็ตอนนั้นก็มาที่บ้านด้วยนะ
ก็นั่งรถยนต์หรูมาเลยนะครับตำรวจกองปราบไปสพนปลือก็ไปนะครับ
เข้าไปตรวจค้นในบ้านเพราะว่าได้หมายค้นมาแล้วนะครับเมื่อเย็นนี้เข้าไปนะครับ
ซึ่งนางสาวแป้งแฟนของในบอยนะ ออกมายืนยันว่าตัวเขาเองตัวเธอเอง
กับนายสอนสุวีแฟนของเธอเนี่ยไม่ได้ขายหน้ากากอนามัย
นี่ฮะก็ค้นบ้านอยู่สิบห้านาทีกองปราบบอกว่าที่บ้านไม่เจอหน้ากากอนามัยนะฮะ
แต่มีคอมพิวเตอร์อยู่หนึ่งเครื่องนะแล้วก็มีลูกชายลูกสาวอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดคอมพิวเตอร์ไปเพื่อเอาไปตรวจสอบนะครับ
ส่วนนางสาวแป้งแฟนของนายบอยก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
บอกว่าไม่ได้ขายหน้ากากอนามัยอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็เคยเตือนในบอยไปแล้ว ว่าไอ้ที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊กเนี่ย
เรื่องเป็นเสียขายหน้ากากอนามัยต้องการกว้านซื้อหน้ากากอนามัยเนี่ย
อย่าไปทำให้ระวังเพราะว่ามันเป็นสินค้าควบคุม
จะโพสต์อะไรให้คิดให้ดีแต่ในบอยไม่สนใจ
แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ พอค้นเสร็จนะครับที่บ้านตำรวจก็ได้
เชิญตัวนางสาวแป้งไปสอบปากคำต่อที่สพนปลือด้วยนะฮะ
คอมพิวเตอร์ที่ตรวจยึดไปได้ด้วยนะครับเอาไปตรวจสอบ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปคุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะฮะ
บอกว่าตัวในบอยเนี่ยหรือจะเสียบอยก็แล้วแต่
เป็นคนที่ชอบพูดจาเสียงดังชอบโอ้อวดว่าตัวเองร่ำรวย
ชอบบอกว่าตัวเองมีเงินเป็นพันล้าน แล้วก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านไปเรื่อย
อย่างครอบครัวของเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าก็เคยมีปัญหากับในบอย
เพราะในบอยเนี่ยครั้งหนึ่งนะเคยเปิดเพลงเสียงดังลั่นบ้านเลย

ครอบครัวเขาก็ไปบอกว่าเออลดเสียงหน่อยได้ไหม

ที่นายบอยเนี่ยจะเอาปืนมาขู่อีกนะครับ
บอกว่าถ้าอยากมีเรื่องอีกเจอดีแน่

พ่อผมก็ฝรั่งเขานอนนอนไม่หลับครับเขาก็มาปิดประตู
แค่เข้าไปคุยเฉยก็โดน เหมือนเข้าไปเตือนเพื่อนบ้านเฉยก็โดน

ให้เพิ่มเติมนะคะเรื่องของหน้ากากอนามัยกรณีในบอยสอนสุวีตกลงแล้วในบอย
สอนสุวีกักตุลมีหน้ากากอนามัยมากถึงสองร้อยล้านชิ้นตามที่ได้มีการโพสต์เอาไว้
ในโลกโซเชียลหรือเปล่ามีใครเกี่ยวข้องด้วยทำกันเป็นขบวนการหรือไม่
ตำรวจไปค้นบ้านที่หนองปลือชนบุรี
นำตัวมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ตกลงแล้วมันเป็นโอ้โหทำกันเป็นขบวนการจริงไหม
ก็ไปไล่ดูภาพที่ในบอยโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ
มันมีภาพหนึ่งโพสต์ภาพกับนายพันยศอัคระอมรพงศ์
เลขาธิการพรรคพระราดรภาพนะคะ
ซึ่งบอกว่าทางบริษัทมีการขายหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
เป็นประธานสถาบันพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการไทยจีน
ชมรมสมาพันธ์นักธุรกิจน้องแขมบริษัทอยู่ที่หนองแขมนะคะ
เมื่อสิบสองกุมภาพันธ์ค่ะนายพันยศโพสต์ภาพ
คู่กับในบอยสอนสุวีอะค่ะภาพนี้ค่ะ
แต่ในบอยเขาออกมาปฏิเสธนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้กักตุ้น
ไม่ได้มีหน้ากากอนามัยสิบสองร้อยล้านชิ้นอะไรขนาดนั้น
เขาบอกเขาเป็นคนกลางในการประกาศขายหน้ากากอนามัยเท่านั้น
เขาอ้างแบบนี้แต่ภาพนี้มันเป็นภาพคู่กัน
พร้อมจัดหาหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลต่าง
ในสาธารณรัฐประชาชนจีน
อันนี้คือสิ่งที่โพสต์นะคะ
มีนาคมที่ผ่านมานายพันยศบอกว่า

รับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส
ภาพชุดป้องกันเชื้อโรคเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อ
ทีมข่าวของเราก็ไป แถวแถวเพชรเกษมหกสิบสามอะค่ะ

ตรงข้ามกับสถาบันพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการไทยจีน

วันนี้ประตูด้านหน้าปิดนะคะ
ด้านในมีรองเท้ามีรถจอดสองคัน
แถวนั้นบอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้ตอนเย็นจะมีรถหรูมาจอดเยอะเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้บริษัทนี้เคยประกาศหาคนแพ็คสินค้า
ให้ค่าจ้างวันละสามร้อยแต่ไม่รู้ว่าแพ็คสินค้าอะไร
แล้วก็ทำงานในลักษณะไหนยังไง
มาถามเนี่ยผมถึงได้รู้เนี่ย ได้รู้เนี่ย มัน แต่ว่าตอนนี้ก็รู้คร่าวๆแล้วว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่แฟนผมเขาดูในเฟสเขามันเห็นว่ามันลงว่ารับสมัคร
คนแพ็คของ แพ็คหน้ากากแต่ไม่

ตอนนักข่าวเราไปบริษัทปิดปิดประตู
ไม่เห็นคนข้างในเลยเลยคุยกับคนที่อยู่แถวนั้นแต่ตอนเย็น

ตำรวจกองบังคับการสืบสวนนครบานนำกำลังพร้อมหมายค้นไปเลยนะคะ
ดออดเรียกอยู่ตั้งสิบห้านาทีไม่มีใครออกมา
สุดท้ายก็ต้องขอความช่วยเหลือร้านข้างเอาบันไดเหล็กปีนอะ
กำลังจะเข้าไปอะเนี่ยต้องเอาบันไดเหล็กปีนอย่างเงี้ย
สุดท้ายมีคนแสดงตัวค่ะครับตำรวจก็เลยตะโกนบอกว่ามีหมายค้นนะขอเข้าไปตรวจค้นหน่อย
แล้วก็เปิดประตูนี่ให้ตำรวจเข้าไปข้างใน
ค้นอยู่ชั่วโมงกว่านะคะ ก็ได้มีการรายงานเบื้องต้นก็คือ
ทางตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา
ให้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ตอนเข้าไปตรวจสอบเจอหน้ากากอนามัยนะคะ
แต่เบื้องต้นเหมือนกับเจอแค่ สองร้อยห้าสิบหก กล่อง
รังนี่อยู่ด้านในอาคาร
ทางบริษัทเขาบอกว่า เก็บให้พนักงานของเขานี่ค่ะ
กรมการค้าภายในก็ยังไม่ได้ตรวจยึดนะคะ
เพราะว่าไม่ได้มีจำนวนเยอะถึงขั้นเหมือนกับการกักตุลสินค้า
เพื่อจำหน่ายเขาอ้างว่าเก็บไว้ให้กับพนักงานบริษัทเขาเท่านั้น
ครับ อันนี้เป็นการตรวจค้นเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่ม
หลังจากที่ตำรวจนำหมายค้นเข้าตรวจ
ในบริษัทไทยเฮลท์จำกัดแล้วยังไม่มีความชัดเจนอะไรนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับนายพันยศนะฮะ ได้เปิดบ้านพัก
เพื่อให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับเกี่ยวกับเหตุผล
ที่มีการซื้อขายหน้ากากอนามัยที่บริษัทนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ มีล็อตสินค้าที่บอกจะเอาไปบริจาคให้จีนเนี่ยค่ะ คือพี่ส่งต่อให้ใครคะแล้วใครเป็นผู้ส่งออก ครับผมไม่ได้ส่งต่อคือเขามารับที่นี่เองเลยฮะ ไม่ ก็จะเป็นตัวแทนเขาคนที่อ้างว่าเป็นตัวแทนจากรัฐบาล ใครรัฐบาลจีน มณฑลจีน
ก็จะมารับโดยตรงเลยนะครับก็จะรับโดยตรงเลย
ที่นี่ก็จะเหมือนกับว่าแหล่งเป็นที่รวบรวมดีกว่าฮะ
ฉะนั้นพอออนไลน์ทุกคนเขารู้ว่าเรารับที่เราซื้อ
มีคนรับซื้อเขาก็จะวิ่งเข้ามากันเองนะครับ
ฉะนั้นที่นี่ก็เหมือนเสมือนกับตลาด
ว่าเจอกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะครับ
ผู้ซื้อผู้ขายอะไรเงี้ยบางวันก็คนมากถึงสองสามร้อยคนก็มี
ทำหน้าที่แต่ว่าบางคนก็ก็อาจจะมีการถ่ายภาพถ่ายวีดีโอกันไปแล้ว
ไปไปแอบอ้างก็มีเยอะนะครับมิจฉาชีพก็มีเยอะ
ตรวจสอบเนี่ยเราวันนี้ทางเจ้าที่เจออะไรบ้างครับ
ผมก็ให้ข้อมูลข้อมูลไปแล้วนะฮะว่าว่า
สินค้าที่ที่พบนะครับก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ได้เป็นการกักตุน
กฎหมายไทยไม่เอื้ออำนวยนะครับก็ยังยังนั่งคุยอยู่ว่าจริงๆแล้ว รัฐบาลเองก็ไม่น่าแก้ปัญหาแบบนี้แก้ปัญหาแบบนี้ยิ่งทำให้ราคาสินค้าเนี่ย
นี่ฮะแสดงว่าธุรกิจวงจรของมันเนี่ย